คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องการเมืองแล้วเนี่ยมาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะ
เรื่องของสารเคมีพาราคอตเนี่ยนะคะ
คือก็อยู่ในพื้นที่ข่าวมานานเราก็ติดตามข่าวนี้มาตลอด
ทีนี้เมื่อวานนี้ สิบสี่ กุมภาเนี่ยเขามีการประชุมกันของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
คือการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะเป็นการพิจารณาหาข้อสรุปในการปฏิบัติ
ตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินที่เสนอเอาไว้บอกว่าห้ามใช้สารเคมีตัวนี้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหกสามเป็นต้นไป
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะว่ามติของที่ประชุมออกมาเป็นอย่างไร
แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของพาราควอต และสารอีกสองตัวที่อยู่ในประเภทเดียวกัน
กลับมาเป็นข่าวอีกทีนึง จำได้ไหมครับเรื่องนี้พูดกันมานาน
รายการขีดเส้นใต้เคยหยิบเรื่องนี้มาเสวนามาสนทนาในหลายแง่มุม
สุดท้ายขึ้นมามาจนถึงขณะนี้เมื่อวานนี้คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับวัตถุอันตราย
ลงมติให้ยืดเวลาใช้ออกไปได้อีกสามปี ของเดิมเนี่ย สิ้นปีหกสองเนี่ยเลิกใช้แบนว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ว่าคราวนี้มีเหตุผลมาจากกระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรี สุดท้ายขึ้นมา
คณะกรรมการก็ยืดเวลาออกไปอีกสามปี ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ทำไมต้องยืดเวลาออกไปอีกทำไมไม่เห็นสุขแก่สุขภาพของประชาชน
ฉะนั้นเที่ยงวันนี้จะขอฟังคำอธิบายเหตุผลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรหน่อยครับ
คุณกฤษฎาบุญราชเป็นอยู่ในสายตอนนี้ครับสวัสดีท่านมนตรีครับ
ดีครับท่านสุภาพครับเชิญครับ ครับ เอ่อเหตุผลในการยืดออกไปสองปี กับที่จะจบภายในปีนี้มันต่างกันยังไงครับ

เดี๋ยวฟังใหม่ชัดๆนะครับ กระทรวงเกษตรไม่ใช่เจ้าของเรื่อง ตามกฎหมายที่จะมีอำนาจยืดระยะเวลาการใช้สารเคมีทางเกษตรหรือไม่

ตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย
กระทรวงเกษตรไม่มีอำนาจในการที่จะให้ใช้หรือไม่ให้ใช้แต่อย่างใด

การที่สองมาเนี่ยเขามีคณะกรรมการวัตถุอันตรายซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นเจ้าของเรื่อง

แล้วก็มีอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นเลขา

คณะกรรมการมีทั้งหมดยี่สิบเก้าคน

ในจำนวน ยี่สิบเก้า คนเนี่ยมีอธิบดีของกระทรวงเกษตรไปเป็นคณะกรรมการอยู่ด้วย ห้า คนเท่านั้น

มติเมื่อปีเมื่อเดือนสิงหาคม

มติเมื่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ำนะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มติคณะกรรมการวัตถุอันตราย

มีมติว่าให้กระทรวงเกษตร ไปจัดทำแผนจำกัดการใช้ วัตถุอันตรายสาร เคมีเนี่ย ฮะ

ให้ให้ชัดเจน

ภายในสามปี

ครั้งนั้นนะหกหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็เสนอแผนไปแล้ว นะครับ ฮะฮะ ฮ
แผนที่ก็ประกอบด้วยว่าจะต้องลดการสั่งนำเข้าอย่างไร
ผู้ใช้ผู้จำหน่ายผู้พ่นยาต้องทำอย่างไรบ้าง

นะครับทำเป็นร่างประกาศกระทรวงเกษตรที่ต้องให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเซ็นด้วย
เพราะกฎหมายฉบับนี้ผู้รักษาการตามกฎหมายมีทั้งกระทรวงเกษตรกับกระทรวงอุตสาหกรรม

ขณะนี้ คณะกรรมการวัตถุอันตรายยังไม่ได้อนุมัติ ประกาศกระทรวงฉบับนั้นมาแต่อย่างไร

พูดอย่างใด ผม

เคมีเนี่ยมาใช้

ที่เหลือเนี่ย ที่บ

หรือใช้